คุณผู้ชมฮะไปดูโศกนาฏกรรมเมาเท่นบีผับฮะ
เพลิงลุกไหม้จนทำให้มีผู้เสียชีวิต สิบห้า รายนะครับ
คุณผู้ชมเมื่อคืนนี้นะครับก็มีความคืบหน้าตรงที่ว่า
ผู้ที่เป็นเจ้าของตัวจริงก็คือนายพงศิริปั้นประสงค์
หรือว่าบีอายุยี่สิบเจ็ดปีเจ้าของเมาเท่นบีเนี่ย
ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวเอาไว้นะฮะ
ที่สพภูตาหลวงนะครับแล้วก็เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ญาติก็นำอาหารมาให้แล้วก็เข้าเยี่ยมนะครับ
เพราะว่าถูกควบคุมตัวในห้องขังตลอดทั้งคืนหลังจากที่เขาเองเข้ามอบตัวนะครับ
เสียบีถูกคุมขังเดี่ยวไม่มีผู้ต้องหาคนอื่นอยู่ด้วย
โดยเจ้าหน้าที่ต้องดูแลตลอดเวลานะครับนักข่าวของเราสอบถามสิบเวร
ก็ให้ข้อมูลบอกว่าเสียบีมีอาการเครียดฮะ
ซึ่งวันนี้พนักงานสอบสวนจะนำตัวเสียบีมาสอบสวนเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
สำหรับนายพงศิริหรือว่าเสียบีศาลจังหวัดพัทยาได้ออกหมายจับในข้อหาประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตแล้วก็เปิดสถานบริการโดยไม่รับอนุญาตนะครับ
ระหว่างคุมตัวเมื่อคืนนี้นักข่าวพยายามสอบถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
แต่ว่าเสียบีไม่ตอบคำถามแล้วก็มีสีหน้าเคร่งเครียดตลอดเวลา
ในชั้นพนักงานสอบสวนจะคัดค้านการประกันตัวนะครับเนื่องจากมีผู้เสียหายจำนวนมาก
ว่าผู้ต้องหาจะไปข้องเกี่ยวกับพยานหลักฐานแล้วก็ป้องกันการหลบหนี
จะมีการส่งตัวฝากขังศาลในวันพรุ่งนี้จันทร์ที่
แปด สิงหาคมนะตอนแรกทางญาติบอกว่าจะเอาเงินหนึ่งล้านบาทมาประกันตัว
แต่ว่าพนักงานสอบสวนคัดค้านไว้นะครับ
ด้านของนายอนุชาวงศรีรัฐทนายความส่วนตัวของเสียบีเปิดเผยว่า
นายพงศิริสารภาพตลอดข้อกล่าวหาแล้วก็มีอาการเครียดครับ
ทางนี้ทีมงานได้ประสานครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
เรื่องต้นจะมีการมอบเงินช่วยเหลือผู้เสียชีวิตครอบครัวผู้เสียชีวิต
เป็นค่าทำศพเบื้องต้นรายละ ห้าหมื่น บาท
ส่วนค่ารักษาผู้บาดเจ็บนะฮะรายละ หนึ่งหมื่น บาท
ส่วนเรื่องการประกันตัวได้เตรียมหลักทรัพย์หลักทรัพย์วงเงินหนึ่งล้านบาท
เพื่อไปยื่นประกันตัวในชั้นศาลในวันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
นี่เป็นความคืบหน้าของโศกนาฏกรรมครั้งนี้นะฮะ